เราเห็นงูไปเราก็โอ้โหกลัวนะฮะมาดูสัตว์น่ารักแบบนี้บ้างดีกว่า
เจ้าสิริเจ้าสิริเนี่ยเป็นแมวตอนนี้อายุสักห้าเดือนแล้วนะครับ
และเจ้าสิริเนี่ยโอ้โหมันน่ารักตรงที่ว่ามันเล่นได้กับทุกอย่าง
รวมถึง ศัตรู ของมัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ๊ะเอ๊ะภาพนี้มันแปลกๆ
เล่นกับหนูคุณ คือเจ้าของยัง งงเลยนึก ว่ามันคาบหนูมาแล้วมันจะเอามากิน ปกติเขาไม่ชอบอืม
ค่ะ ค่ะ แต่ทีนี้ฮะมันเอามาเล่น เนี่ยเอาเท้าตบไปตบมาเขี่ยไปเขี่ยมา
กระโดดไปกระโดดมาเล่นกันเหมือนแบบเป็นเพื่อนกันเลยนะครับ
นี่ให้ดูคลิปนี้สักนิดหนึ่งนะฮะ
น่ารักเลยนะฮะคลิปนี้นะครับคุณสกุณาโมราสินนะครับ
ได้ถ่ายเอาไว้แล้วก็นำมาโพสต์ลงในเฟซบุ๊ก
พร้อมกับข้อความบอกว่าสิริอยากมีเพื่อนเล่นสิรินี่คือชื่อเจ้าแมวตัวนี้นะครับ
น้องแมวสิริเป็นผู้หญิงนะอายุห้าเดือนแล้วนะครับ

แล้วก็พอเอามาโพสต์ไว้กลายเป็นคลิป
ที่เรียกรอยยิ้มจากคนที่พบเห็นอย่างมากนะครับ
เจ้าของโพสต์เจ้าของคลิปเล่าให้ฟัง

ไปเจอซิริกับแม่ของซิริ ก็คือเจ้าของนั่นแหละ
เจ้าของเรียกตัวเองเป็นแม่เลยนะฮะ
นี่ครับเขาบอกว่าได้สิริมาจากร้านส้มตำ
ตอนนั้นสิริอายุเดือนนึงนะครับไปเห็นอยู่ที่ร้านส้มตำ

กลับมาถามลูกก่อนว่าอยากได้แมวไหมลูก

เธอก็เลยกลับไปที่ร้านส้มตำแล้วก็เอาเจ้าสิริมาเลี้ยง
สิริเป็นแมวอารมณ์ดีขี้เล่น
ชอบทำนิสัยอะไรตลกทำให้หัวเราะได้ตลอดเวลา
เวลาที่เธอโพสต์เรื่องราวของสิริลงไป
เธอก็จะแฮชแท็กว่าสิริเป็นแมวเรียบร้อย
วันที่ถ่ายคลิปเนี่ย เจ้าของกำลังแต่งตัวจะออกไปทำงาน
ทีนี้ก็เห็นเจ้าสิริเนี่ยมันคาบหนูมามันจับหนูมานะครับเจ้าของก็นึกว่ามันจะกินนะฮะตาม
ษาแมวนะเจอหนูไม่ได้เลยก็กัดก็กินอะไรเงี้ยฮะแต่เจ้าสิริเนี่ยไม่กินครับหยอกล้อเล่นกับหนูตัวนี้ซึ่งก็ไม่รู้ว่าไปเอาหนูตัวนี้มาจากไหนนะครับแล้วก็เล่นกันสนุกสนานเลย
ทีนี้เจ้าของก็อดขำไม่ได้ก็เลยรีบคว้ามือถือมาถ่ายคลิปไว้
นำไปโพสต์ใน เฟซบุ๊ก นะครับเพื่อนๆมาเห็นก็ขำกับพฤติกรรมของเจ้าสิรินะครับ
ส่วนที่ตั้งชื่อเจ้าตัวนี้ว่าสิริก็เพราะลูกสาวชอบเล่นโทรศัพท์ตอบโต้กับสิรินะครับ
เลยมาตั้งชื่อแมวเพื่อให้เล่นกับลูกซะเลยนี่ นี่ท่านั่งเขาเหรอคะ?
ท่านั่งเขาคือตลกทีมข่าวของเรากำลังสัมภาษณ์อยู่นะครับ
แล้วก็เจ้าของก็อุ้มเจ้าสิรินะเจ้าสิริก็แบบว่าง้าวง้าวหนูอยากไปเล่นแล้ว แล้วก็หันมาจุ๊บ หันมาจุ๊บเจ้าของนิดนึง หรือว่าเขาอาจจะเขาอาจจะพูดเก่งเหมือน Siri ในใน iPhone ก็ได้นะคะ เออเนี่ยฮะก็เป็นความน่ารักของเจ้าเหมียวนะฮะ แทนที่จะกัดหนูซึ่งอ๋อน่ารัก